ต้องทำหน้าอย่างนี้ด้วยค่ะกลับมาแล้ว

กิ๊กสุวัชนีนะคะเป็นคนที่เราติดตามละครมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละค่ะ

นี่คือภาพยนตร์เรื่องบุเภสันนิวาสสอง
คือพี่กิ๊กเนี่ยกลับมาแต่ว่ามาเล่นหนังนิดหน่อย

อยากเห็นตาโตอยากเห็นแบบว่าเสียงแฟดอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่ชอตเนี่ยเขาจีบมาหลายครั้งหลายหนแล้วผู้จัดละครค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะบวงสวงละครเรื่องใหม่ไปเลยนะคะ
คือพี่กิ๊กบอกว่านะคะที่ตัดสินใจมาเล่นเนี่ย
เพราะว่าโดนจีบมาเยอะจีบมาเล่นละครนี่แหละค่ะ
สุดท้ายก็ต้องยอมใจอ่อนกับบทละครที่เข้มข้นนะคะ
แล้วก็ผู้กำกับที่คุ้นเคยนั่นก็คือพี่โอนั่นเองค่ะ

ตัดสินใจกลับมาฟื้นตำนานนางร้ายเบอร์หนึ่งเมืองไทยค่ะ

โดยสามีและลูกก็ซัพพอร์ตเต็มที่นะคะ
กิ๊กบอกเลยงานนี้รอดูแม่จ้ะ
รับรองว่ามีมเด็ดมากมีมากมายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทำตาโตเบะปาก
ได้ดูพี่กิ๊กฟื้นตำนานตั้งแต่สมัยเรายังเด็กนะคะ

รวมถึงเรื่องบทบาทที่เขาเขียนมาบทแซ่บและสนุกมาก
แล้วก็มีผู้กำกับที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วคือพี่โอ

เพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่
เรียกว่าตำนานนางร้ายฟื้นคืนชีพแบบพี่กิ๊กว่า
ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
จะมีมีมให้หนูได้ทำข่าวไหมคะแบบตาโตๆอะไร พี่ว่ามีทุกซีนนะอันเนี้ยจริงเพราะบทมันแบบบทมันแซ่บมากจริง นี่แค่สัมภาษณ์นะ ใช่ ไม่ต้องถึงแค่ไม่ต้องถึงแค่เล่นละครแค่สัมภาษณ์กับพี่แจ๊คเนี่ยตาไปหลายแอคหลายมีมแล้วอะ ใช่อีก
หนึ่งเรื่องต้องถามค่ะ ความสวยของน้องทาชาลูกสาวคนที่สองค่ะ คือเขามีทริปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะโอ้ชาวเน็ตแชร์กันเยอะมากมายเลยค่ะ เพราะว่าน้องคนที่ น่ารัก
สองลูกคนที่สองเนี่ยวัยสิบห้าปีออร่าเปล่งประกายมากค่ะที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับคุณแม่เนี่ยชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยคนนี้คุณผู้ชมอันนี้คุณพ่อนะ เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยสมวัยของน้องจริงค่ะ อืม
แม่กิ๊กนะคะมัมบอกเลยว่าลูกสาวคนนี้มีแววนะจ๊ะ
มีแววเข้าวงการตามรอยคุณแม่มากที่สุด
พอชอบการแสดงชอบแอคติ้งชอบนู่นนั่นนี่

แถมยังบอกด้วยนะคะแม่ถ้าแม่ถ่ายละครเนี่ย

ส่วนน้องทาช่าจะได้เข้าวงการจริงหรือเปล่า
อันนี้นะคะมัมไม่กดดันเลย
แต่ถ้าหากลูกอยากเป็นดาราจริงมัมกิ๊กก็ปลื้มใจ
ก็อย่างว่านะลูกเขาก็สวยได้แม่
ไม่ต้องถามแม่กิ๊กบอกอย่างนี้

คืออายุสิบห้านั่นคือทาช่า
สวยคนนั้นเขาชอบคนนั้นมีแววว่าจะมาทางนี้ได้

เราไม่เคยแบบบังคับเขาแต่ว่าเขาเป็นความชอบของเขาเอง

คะ acting มันมาเออนะคะแกเล่น Club Friday ไง

คนกลางเนี่ยสิบห้าน้องทาช่านะคะแล้วก็คนเล็กสิบขวบไง
แกก็ว่างแกก็เลยมาแบบรับงรับงานได้
อย่างมันเข้าที่เข้าทางแล้วไงใช่
รอดูร้อยมีมได้เลยนะจ๊ะ